สนับสนุนโดย อี

กรรมเปลี่ยนโลก ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
มาบ่ายแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
รับประทานอาหารกลางวันกันเรียบร้อยแล้ว

ก็เปิดไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
หลายท่านก็เพิ่งจะมาทราบนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนรูปแบบรายการของเรานะครับ
เพิ่มเติมจากร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งเพิ่มเติมมาเป็นร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เราจะต้อนรับเฉพาะคนที่มีปัญหาชีวิตจริงแต่พร้อมจะสู้ ใช่
ถ้าคุณคิดจะสู้นะครับเรามีเงินรางวัลให้คุณนำกลับไปแก้ไขปัญหาชีวิตของคุณ
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ครั้งที่แล้วนี่ก็มีน้องน้ำขิงใช่ไหม โอ้โหมาสู้ชีวิตนะบ้านนี่แบบว่าสะพานซุดลงไป น้ำขิง
พร้อมที่จะเอาขาตกชีวิตตกลงไปในนั้นได้อยู่ตลอดเวลา
บันไดก็แบบว่าต้องแบบต้องก้าวทีละสามขั้นนะไม่ใช่ว่าขายาวหรืออะไร
คือขั้นนี้ปวกกินแล้วปวกกินปวกกินก็ต้องก้าวเข้าไป
คนที่เขาประสบปัญหาชีวิตจริงเนี่ยเขาไม่ตลกนะ
เวลาคนไม่มีเนี่ยจริงคุณป่าก็ไม่มีไม่มีห้าบาทสิบบาทก็หาไม่ได้
จุดนั้นเนี่ยเป๊กเคยไปยืนถึงมาแล้วตรงนั้น เหรอฮะ
โอ้โหลำบากเนี่ยเคยลำบากเข้าใจคนที่จนและคนที่ลำบากคนที่ไม่มีเลย
คือเวลามันไม่มีแล้วมันมืดแปดด้านสิบด้านจริง
จนบางคนเนี่ยคิดสั้นแล้วก็จบชีวิตลง
แต่ว่าจริงแล้วทุกปัญหามีทางออก
แต่วันนี้คนที่จะมายืนอยู่บนเวทีเรา
คุณว่าคุณแย่เป๊กอยากให้คุณดูคนนี้
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริง
ไปพบกับเขาได้เลยนะครับหนุ่มคนนี้
คุณสุนทรนะครับชายพิการใจเหล็ก
จากกำแพงเพชรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุนทรนามสกุลกาลภักดีครับ
บ้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ

ผมต้องดูแลและเลี้ยงดูรับผิดชอบ

เมื่อก่อนนี้พี่ก็มีร่างกายปกติดี
เหมือนทุกคนทั่วไปแหละ วิ่งได้เดินได้
ตอนนั้นพี่ยึดอาชีพร้องเพลงอยู่วงลูกทุ่ง
จนกระทั่งเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว พี่ได้รับอุบัติเหตุ

มอเตอร์ไซค์ของพี่เอง

แต่แขนและขาของพี่ต้องกลายเป็นคนพิการ
แขนข้างนี้ไม่มีกระดูก

ต้องใส่น็อตหัวน็อตไว้นี่ใส่เหล็กไว้ตลอดชีวิต
แล้วก็ไหปลาร้า ก็หัก
ขาข้างซ้ายก็ต้องดามด้วยเหล็ก

ลูกหลานจะกินยังไงจะอยู่ยังไง

ทุกวันนี้ต้องดูแลหลานทั้งห้าคน

แม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมครับ
แม่ก็ตะปวดขาเดินก็ไม่ได้
ไปได้สี่ห้าวาก็ต้องนั่งแล้ว
สงสารก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง

พ่อก็ได้เงินมามั่งพันสองพันอะไรอย่างนี้ก็แบ่งมาให้แม่มั่ง

เลี้ยงหลานด้วยอีกต่างหาก
ต้องให้ทั้งค่าเรียนให้ทั้งค่ากิน
ให้ทั้งค่าซื้อเสื้อผ้ารองเท้าอะไรทุกอย่าง

น้องชายเป็นลูกกระดูกสันหลังล้าวครับ

ก็ได้เพราะพี่สุนทรนี่แหละที่เลี้ยงลูกผม

สงสารเขาเป็นห่วงเขา

แต่ตัวเขานี่อดประจำครับ

ถึงร่างกายผมจะดามด้วยเหล็กไว้หลายชิ้น
แต่จิตใจผมจะแข็งยิ่งกว่าเหล็ก

ผมจะสู้ผมมารายการนี้
ร้องได้ให้ล้านบนเวทีแห่งนี้

เพื่อไปให้ลูกหลานผมได้กินข้าว
ให้แม่ได้กินข้าวและรักษาน้องชายที่ป่วยอยู่ครับ
อย่างนั้นนะคุณป่าคิดดูสิคะนั่นคือบอดี้ที่ดีที่สุดในครอบครัว

ต้องหาเลี้ยงคนถึงแปดชีวิตด้วยกันนะครับ
เรามาพบกับท่านนี้เลยดีกว่านะครับ
วันนี้คนสู้ชีวิตที่จะมาคว้าเงินรางวัลของเรานะครับ
คือคุณสุนทรนะครับ
ชายพิการใจเหล็กจากกำแพงเพชรครับ

ชอบรอยยิ้มจังเลยรอยยิ้มสดใสเหลือเกิน

ในภาพบอกว่าประสบวัติเหตุมาสิบแปดปีแล้ว

สองกำลังหนุ่มชะกันเลยครับตอนนั้น

ใส่ผมใส่แต่เพื่อนไม่ใส่

ผมกระเด็นเข้าข้างทางโชคดีไป นะครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่ใครก็ไม่อยากให้เกิด
ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นอย่างนี้มานะครับ
ก่อนที่จะประสบเหตุนี่เห็นบอกว่าเป็นนักร้อง

ไพรวันลูกเพชรกับสายันกับยอดรักสลักใจ

รอไฟซูตอนนั้นเป็นนักร้อง

หนุ่มนะฮะหนุ่มเห็นบอกว่าเลี้ยงดู
อย่างที่หนูบอกเป็นบอดี้นะเป็นบอดี้ที่ดีที่สุดในบ้าน

หลานที่ลูกน้องชายสาม

หลานอีกสองคนพ่อแม่เขาเลี้ยงดูไม่ได้ไม่ไหว

ครับก็เป็นห้าละแล้วก็มีน้องชายอีกหนึ่ง

ทำงานหนักมานานมาก่อนเขาเป็นช่างก่อสร้างทำงานหนักมาตลอด
แล้วก็คุณแม่ คุณแม่

เข่าเสื่อม
เราอย่างนี้ต้องเลี้ยงคนตั้งเยอะ
เอาอาชีพอะไรถึงเลี้ยงได้

เดินขายลอตเตอรี่ ก็พอได้บ้าง
แต่ก็เดินขอร้องเพลงตามร้านอาหาร

ขอเขาร้องเราไม่เอาไม่หวังค่าตัว

ได้ทิปรางวัลจากคนที่เขามานั่งทานอาหารกัน
ขายลอตเตอรี่เนี่ยเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ก็มีสองงวดก็จะได้

รวมรวมรายได้แต่ละเดือนเนี่ยค่ะ
มีรายได้อยู่เดือนหนึ่งประมาณสักกี่บาท
รวมทั้งสองอย่างทั้งร้องเพลงด้วยก็

เดือนนี่หลักหมื่นนี่คือโชคดีนะคะ

วันละสองร้อยคือให้เด็ก ค่าขนมเด็ก
เดือนหนึ่งก็ตีซะว่าหมื่น

แต่ตัวยานี้ต้องซื้อเอาเอง

ทรนี่แหละที่เลี้ยงลูกผมเลี้ยงผมมาทุกวันนี้

จากบ้านนอกเข้าไปในเมืองก็หลายตังค์
ในเมืองอีกครับ พี่ท้อไหมพี่?
เคยคิดท้อครับแต่เรามาคิดดูว่าจะท้อไปทำไม
หันมามองหน้าลูกหลานหันมามองหน้าน้อง
กำลังใจมันขึ้นมันสู้ครับสู้สู้ครับ
วันนี้นะครับรายการของเราก็ขอต้อนรับนะครับ
น้องหลานทั้งสามท่านนะครับ

แต่ว่าพอเจอกันแล้วก็ทราบข่าวอีก
พี่ชายนี่ก็ป่วยป่วยด้วย

เพราะแกเป็นโรคไตวายระดับสุดท้าย

มาอีกท่านหนึ่งเป็นน้องชายของคุณสุนทร

ทำได้บ้างนิดหน่อยบางครั้งบางคราว

ถ้าก้มนะถ้าเขาบอกว่าถ้าก้มลงไปเนี่ย
ถ้าหลังมันลั่นเมื่อไหร่นะอัมพฤกษ์กินทันที

ผมก็ต้องมาลุยต่อสู้ต่อ

คุยเหมือนคนแข็งแรงแล้วกล้ามใหญ่อะ
สิ่งที่พี่พูดเหมือนพี่แบบนี่

ไฮนี่คนเล็กสุดถัดมาฟันจอบชื่ออะไรฟันจอบ
พี่เซฟครับ
ชื่อเซฟเซฟกี่ขวบครับ
เก้าขวบอ่านี่อยู่ปอะไรเก้าขวบ
ป๓ต่อมาน่าจะเป็นคนโต

แล้วถ้าเกิดวันนี้คุณลุงทำได้เงินไปเยอะดีใจไหมครับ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

ไปก็ขอให้สู้ๆแล้วบอกน้องชายคนนี้ว่าถ้า ว่าเป็นอะไรไป เสียชีวิตไป
จะพยายามหาเงินเก็บไว้ให้เองเป็นทุนทำอะไรก็ได้ที่สุจริต
ขายลอตเตอรี่ไปเรื่อยเลี้ยงลูกประคองลูกไปให้ได้ ปัญหาชีวิตของคุณสุนทรนะครับ
ก็คือ ไม่ใช่ของตัวเองแล้วตัวเองไม่สนใจ
ผมทำใจแล้วครับของผม อยากจะได้ อยากเลี้ยงหลาน อยากให้น้อง แม่มีข้าวกิน มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ครับ นั่นคือกำลังใจสุดยอดของผม ครับผม
รายการของเราเนี่ยครับมีเงินรางวัลสูงสุด ให้คุณสุนทรถ้าคุณสุนทรทำได้นะครับคือร้องถูกทั้งสิบเพลงเนี่ยหนึ่งล้านบาท
ครับผม ผมจะถามคุณสุนทรว่าคุณสุนทรมาออกรายการของเราเนี่ย
คุณสุนทรอยากเอาเงินจากรายการเราไปเท่าไหร่ครับ

ให้ถูกต้องเพียงแค่สามเพลงเท่านั้นเอง
ถ้าแค่สามเพลงสบายง่าย
เลยคุณป่าเพราะว่าตัวช่วยเราก็มีสามตัวช่วย
เพลงละตัว โอ้โหปูพรมร้อง

เดี๋ยวพี่เป๊กจะให้เด็กนะทั้งสามคนนะลูกนะ
วยพรให้คุณลุงผู้ใส่ไมค์นะคะ
นะคะเริ่มจากพี่คนโตก่อนเลยนะโวยพรให้ลุงหน่อย
ก็ขอให้ได้เงินล้านเยอะๆสู้
โอ๊ยหลายล้านด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ล้านเดียวแล้วล่ะ
ขอให้เก่งๆ สู้ๆ

ขอให้ลุงอ้วนแข็งแรง

เพราะว่าอยู่ที่บ้านเขาเห็นผมเดินเขาสงสารผม

คุณสุนทรนะครับชายพิการ
ใจเหล็กจากกำแพงเพชรสู้ไหมครับ สู้ครับ นี่สู้ครับ ถ้าสู้อินโทร
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท มาเลยครับ
นี่คือเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ได้ยินเสียงถอนหายใจยาวมาก

เคยร้องอยู่ตอนเป็นวง สมัยเป็นหนุ่ม
เคยร้องอยู่ตอนเพลงนี้ดังมาสามสิบปีแล้วอะ
แล้วคิดว่าจะร้องถูกไหมครับ

สำหรับเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับ
ถ้าร้องผิดไม่ได้อะไรเลย
ถ้าไม่ชัวร์จริงแนะนำให้ใช้ตัวช่วย

คุณสุนทรสามารถเลือกได้

สำหรับเพลงที่หนึ่งเมื่อสักครู่ฟังไปแล้วนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ

สาธุ สาธุ

สู้
ถ้าอย่างนี้มาแล้วครับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

เสียดาย

น สู้
ทน ฟังคำเย้ยมา เสียดสีทิ่มแทงในใจ
ผลักใส่ให้ไปไกลตา ข้ามีก็เพียงดอกยา
เจ้าดอกฟ้างามเด่น รักจริงจากพี่ชาวดิน
ยุพินจึงมองไม่เห็น ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลินลงเล่นเอารักเส้นเงินตรา
สักวันเจ้า คง คิดถึงพี่
คิดถึงรักเก่าเรามี
เจ้าพลี รื่นรมสม อุราพลอดรักกันเพียงลำพัง
ต่างหวังเพียงชีวา
ไม่มีคุณค่า วาสนาพี่ต่ำ
คิดหาคนช่วยปลอบใจ
นี่ชะไหน แผลใจลุกลาม
รักต้องติดลบเมื่อได้พบคนงาม
ปวดใจเช้าค่ำทวนรักพรำก่อนเคย จบแล้วครับแม่ก็ได้เพลงที่เศร้าซะด้วย สงสาร
อะไรมันจะลำบากอะไรขนาดนั้น
ชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องมีความลำบากกันทั้งนั้นนะครับ
อยู่ที่ว่าเราจะสู้จะผ่านไปได้หรือไม่
คุณสุนทรคุณร้องไปเมื่อสักครู่นี้

เพลงนี้มีสองเวอร์ชันครับต้นฉบับเลย

ท่อนจบจะร้องครวนรักพร่ำก่อนเคย
แต่ถูกต้องจริงๆต้องทวนรักพร่ำก่อนเคยครับ

ไม่ใช่ครวนครับ
รายการของเรานะฮะต้องเอาต้นฉบับแรกเลย

นักร้องคนนั้นได้ร้องเอาไว้นะครับ
เสียงดีมากเลยนะฮะคุณสุนทร

ยืนฟังร้องเพลงอยู่ค่ะกั้นน้ำตาไม่อยู่จริง
ไม่ได้ว่าด้วยเพลงเศร้าหรืออะไรนะคะ
แต่ว่าการที่พี่สุนทรร้องอะค่ะ
แล้วสีหน้าของพี่สุนทรมีความสุขอะค่ะพี่แล้ว

แล้วแบบแล้วสิ่งที่เป๊กเห็นคือพี่เป็นอย่างนี้
แล้วพี่แบบทำมันได้อะพี่คะ
พี่แบบพี่แน่มากจริงเลยค่ะ
เท่มากเป๊กยกนิ้วให้พี่เลยค่ะพี่
ในขณะที่บางคนนะครับอาจจะเจอปัญหา

แขนขาดีเผลอไม่ดูแลด้วย

ขอให้คุณสุนทรผ่านเพลงนี้ไปให้ได้
เพลงที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท

คุณสุนทรร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณสุนทร ร้อง
คุณสุนทร ร้อง